ขอแสดงความยินดีกับคุณวราพรด้วยที่เขาเติมน้ำมันไปเมื่อวาน

ก็มันก็ขยับขึ้นเรื่อยนะคะ

เติมเสร็จข่าวมาเลยค่ะน้ำมันจะขึ้น
เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับน้ำมันแอบขึ้น
โดยเราไม่ทันตั้งตัวไปแล้วนะครับ
ครั้งด้วยกันในเดือนเดียว
ตอนนี้น้ำมันไม่ว่าจะดีเซลหรือเบนซินนะครับ
เกือบจะสี่สิบบาทแล้วอีกนิดเดียวนะฮะ

แต่สิ่งหนึ่งที่ประชาชนพอเขารู้ตัวตื่นปุ๊บ
อ้าวน้ำมันขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วรัฐบาลล่ะรัฐบาลจะทำยังไงได้บ้าง
เอามาดูโลกโซเชียลมีเดียนะครับ

เรื่องของราคาน้ำมันที่มันเพิ่มสูงขึ้น
ว่าทำไมมันแพงขนาดนี้นะฮะ
แบบนี้จะแก้ไขปัญหาประชาชนได้ยังไง
ประชาชนเจอทั้งโควิดเจอทั้งน้ำท่วมตอนนี้
เรามาลองดูการปรับขึ้นราคาน้ำมันของเดือนนี้กันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มที่สี่กันยายนราคาปรับขึ้นนะฮะ

กันยายนดีเซลขึ้นห้าสิบสตางค์เบนซินขึ้นสามสิบสตางค์
กันยายนดีเซลขึ้น สามสิบ สตางค์เบนซินขึ้น ห้าสิบ สตางค์
ขึ้นแต่ละครั้งหนักทั้งนั้น
กันยายนดีเซลขึ้น สี่สิบ สตางค์ครับเบนซินขึ้น สามสิบ สตางค์
กันยายนดีเซลขึ้น สี่สิบ สตางค์นะครับ เบนซินขึ้น สี่สิบ สตางค์
กันยายนนะครับวันนี้นะฮะดีเซลขึ้นหกสิบสตางค์ครับ
แล้วก็เบนซินขึ้นสี่สิบสตางค์
ล่าสุดราคาน้ำมันดีเซลนะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุดศูนย์หก บาทนะฮะ
เบนซินอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าหก บาท
หากลองสังเกตนะครับดูที่ช่องของค่าเงินบาทครับคุณผู้ชมอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะนะครับค่าเงินบาท
ก็จะเห็นว่า เงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่าลงตั้งแต่วันที่สี่กันยายนโน่นแหละครับ
ต้นเดือนจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเพิ่มวันนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทสามสิบสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ
นั่นหมายความว่ายังไงคือนั่นคือเราต้องใช้เงินบาทเนี่ยมากขึ้น
เวลาเราจะไปซื้อน้ำมันจากต่างประเทศดังนั้นการปรับขึ้นราคาน้ำมันเนี่ย
มันเป็นไปตามกลไกของโลกครับกลไกของค่าเงิน
รัฐบาลเนี่ยจะไปไม่สามารถไปกำหนดอะไรได้นะฮะ
นายสมภพพัฒนาอริยางกูลนะครับท่านโฆษกกระทรวงพลังงาน
ก็มาบอกว่าผลการประชุมนะครับว่ามีการวางกรอบวงเงินช่วยเหลือราคาก๊าซหุงต้มที่ตรึงราคา สามร้อยสิบแปด บาทต่อถังจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับ
ส่วนราคาน้ำมันดีเซลที่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรนั้นที่ประชุมมีแผนเตรียมมาตรการรับมือช่วยเหลือประชาชน
หากราคาน้ำมันดีเซลพุ่งกว่าหนึ่งบาทต่อลิตรในหนึ่งสัปดาห์หรือราคาสูงเกินสามสิบบาทก็ให้ดูแลนะฮะว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะมาอุดหนุนในรูปแบบใดได้บ้างนะครับ
น้ำมันขึ้นหกครั้งเลยนะครับเดือน นี้นะฮะ ค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ เรื่องการใช้น้ำมันอืม อืม ค่ะ ครับ เพราะว่าน้ำมันมัน เกี่ยวข้องไปหมดฮะลองดูสิ ครับอะไร ที่ใช้น้ำมันเนี่ยมันฟืบวนเข้ามาเกี่ยวกับปากท้องเราทั้งนั้น นั่นนะสิ ครับ กลัวจะกระทบราคาสินค้าสิคะ ใช่ ไหมคะอะ